ที่ยังเหลืออยู่นะคะคือกลุ่มคนที่จะต้องได้รับแรงใจได้รับกำลังใจ
แล้วก็ต้องต่อสู้กับการใช้ชีวิตข้างหน้าต่อไป
แล้วก็แสดงความเสียใจให้กับครอบครัวสหวงกับการจากไปครั้งนี้ของคุณปอด้วย
รวมถึงแสดงความห่วงใยกับประชาชนทุกคน
ให้เฝ้าระวังในเรื่องของไข้เลือดออกด้วยค่ะ
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยนะคะว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้ฝากแสดงความเสียใจแล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวของ
คุณปอทฤษฎีสหวงที่จากไปอย่างสงบ
โดยเน้นย้ำถึงพี่น้องประชาชนในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าอยากให้คนไทยทุกคนนั้น
ใส่ใจในสุขภาพอนามัยของตัวเองด้วย
รับประทานอาหารที่มีประโยชน์
มันออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ
รวมถึงระมัดระวังป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่าง
โดยเฉพาะโรคไข้เลือดออกที่แม้ว่าถึงตอนนี้จะผ่านช่วงฤดูฝนมาแล้ว
แต่ก็ยังคงมีการระบาดอยู่
อย่างไรก็ตามช่วงฤดูหนาวต่อเนื่องถึงฤดูร้อนก่อนเข้าฤดูฝน
ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญในการควบคุมและป้องกันโรค
ขอให้ประชาชนทุกคนร่วมกันกำจัดลูกน้ำยุงลายในบ้านพัก
โรงเรียน วัด แล้วก็ชุมชน
ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงการระบาดของโรคไข้เลือดออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ค่ะ
เพราะเมื่อวานได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านผอสำนักโรคติดต่อนำโดยแมลง
พอบอกว่าปีที่ผ่านมาก็ถือว่ามีคนที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกเยอะ
แล้วเชื่อไหมฮะว่าตั้งแต่เดือนมกราคมนี่คือวันที่ สิบเก้า มกราคมเท่านั้นเอง
วันมีผู้ป่วยไข้เลือดออกในบ้านเราหกร้อยยี่สิบเอ็ดรายแล้ว

แล้วก็หลายคนมองว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีฝนตกหรือบาง

แต่พื้นที่ที่เป็นประสบปัญหาภัยแรงจะมีไข้เลือดออกไหม
คุณหมอบอกแบบนี้บอกว่าไข้เลือดออกเกิดได้ตลอดทั้งปีแล้วนะครับ

แล้วก็ไข่ลูกน้ำยุงยายสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้
สมมุติคุณลองไปดูในโอ่งน้ำบ้านคุณนะครับ
หน้าแรงแบบนี้แม้ว่าในโอ่งของคุณจะไม่มีน้ำขังก็ตาม
แต่ถ้าคุณเห็นเหมือนคราบใคร
ติดอยู่ขอบโอ่งสีดำคุณอย่าคิดว่าเป็นแค่ตะไคร่นะ
จริงนั่นคือไข่ของลูกน้ำยุงลายด้วย

ไข่นี่เป็นวิธีหนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขที่แนะนำมา
ไข่ตามขอบโอ่งตามขอบต่าง
ขอบพื้นทางพื้นถนนที่เคยมีน้ำท่วมขัง
เพราะไข่ยุงลายตัวนี้ถ้ามีน้ำมาท่วมขังอีก
สามารถที่จะฟักเป็นยุงได้อีก
ดังนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็คุณหมอบอกว่าต้องเตรียมตัว
เพราะว่ายุงลายกัดในบ้านนะคุณ

แค่ทิ้งภาชนะที่แช่น้ำขังไว้นิดหน่อย

ก็ถือว่าต้องเตือนกันแล้วก็ดูแลทำความสะอาด
คว่ำพวกภาชนะกักเก็บน้ำในบ้านของคุณ
ให้เสร็จสิ้นดูแลจากบ้านของคุณก่อน
เพื่อจะได้ร่วมกันดูแลชุมชนกันต่อไป
นะครับเพราะว่าสถานการณ์มันหนักขึ้นเรื่อย